ท่านผู้ชมครับที่อุดรธานีเนี่ยมันมีเหตุสลดเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ก็คือเด็กน้องกับน้ำ
เด็กชายวัยเจ็ดขวบเนี่ยชวนเพื่อนไปเล่นน้ำกันนะครับ
ไม่รู้ว่าอาจจะพลัดหรืออะไรยังไงนะครับ
สุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องก็ร้องไห้กันฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนะครับ
นี่เป็นช่วงที่กำลังหากันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ

แล้วช่วงค่ำเนี่ยก็เจอศพนะครับเมื่อวานนี้
น้องออโต้นะฮะ
นี่คุณแม่ก็ตอนนั้นก็ร้องไห้แทบขาดใจ
ทั้งตอนที่กำลังหาแล้วก็ตอนที่งมศพลูกชายขึ้นมาได้

นี่เป็นช่วงค่ำที่ได้ศพมานะครับ
สระน้ำตรงนี้เนี่ย กว้างประมาณหนึ่งไร่ลึก สามถึงสี่ เมตร
เป็นสระน้ำท้ายหมู่บ้านของบ้านที่น้องอยู่
บ้านหนองแก่ตะบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานี
ตอนได้รับแจ้งเหตุชุดประดาน้ำใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีนะครับ
ลงไปงมแล้วก็ได้ศพน้องขึ้นมา
ศพเนี่ยไปจมอยู่ก้นสระห่างจากฝั่งประมาณสิบเมตรนะครับ
นี่เป็นช่วงไปงมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ญาติญาติก็รออยู่ข้างบน
แต่ตอนนั้นก็ร้องไห้กันหมดแล้ว จนกระทั่งได้ศพมานี่โอ้โห
ทีนี้ยิ่งหนักเลยฮะความโศกเศร้าเสียใจ
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องออโต้วัยเจ็ดขวบ
กับเพื่อนเด็กแถวบ้านก็วิ่งเล่นกันอยู่นี่แหละนะฮะในหมู่บ้านเนี่ย
มีคนที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้สักสี่ห้าโมงเย็น ตาของน้องออโต้เนี่ย
ยังมาถามหาอยู่เลยนะ เปิดเป็นร้านอยู่นะครับ
ว่าเห็นน้องออโต้ไหมเธอบอกว่าไม่เห็นนะ
คุณตาน้องออโต้ก็เดินไปสักพัก ไม่นานฮะแค่ห้านาที
น้องออโต้กับเพื่อนผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกันอีกสองคน
รวมเป็นสามคน ก็พากันมาซื้อน้ำปั่นผลไม้ที่ร้านของเธอ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นการหาย
เห็นหน้าน้องออโต้เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ อีกคนนึงเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้หลังเลิกงานในไร่เนี่ย
ตอนเดินผ่านสระน้ำที่เกิดเหตุมีเด็กสองคนวิ่งมาหา
บอกเพื่อนจมน้ำในสระให้ไปช่วยหน่อย
แล้วเด็กก็รีบวิ่งกลับไปในหมู่บ้าน
ไปตามเพื่อนบ้านให้ออกมาช่วยกันอีก

ตอนนั้นไม่มีใครกล้าลงจริงเพราะว่า
ชาวบ้านรู้กันดีว่าสระที่นี่เนี่ยลึกมากลึกสามสี่เมตร

แล้วก็ชุดประดาน้ำก็มางมสุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะฮะน้องเสียชีวิต

พลัดตกน้ำแล้วน้ำมันลึกก็เลยเสียชีวิต
ก็คงชักชวนกันมาเล่นน้ำแถวนี้ตามภาษาเด็กนะครับ
พอพลัดตกลงไปในจุดที่ลึกเนี่ยก็เลยเสียชีวิต
คุณพ่อคุณแม่ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ

ตั้งสวดศพอยู่ที่นี่นะครับ
วันนี้ครอบครัวชาวบ้านญาติญาติ
คุณครูที่โรงเรียนนี่ก็มาแสดงความอาลัยกันโรงเรียนบ้านหนองแก่นะฮะทั้งคุณครูหรือว่าผอโรงเรียนก็มา
ครูประจำชั้นน้องออโต้บอกว่าน้องออโต้เป็นเด็กน่ารักมากนะฮะ อายุเจ็ดขวบครับพูดเก่งช่างซักช่างถาม
เมื่อวานครูยังมาเยี่ยมบ้านอยู่เลย มาประเมินความช่วยเหลือเด็กนะแต่ไม่เจอน้องออโต้
เพราะว่าน้องออโต้เนี่ยคุณตาบอกว่าออกไปเล่นกับเพื่อน
ก็คุยกันอยู่สักพักหนึ่งกับตาน้องออโต้
แล้วก็น้องออโต้ก็มานะคุณตาไปตามมานะครับ
ถ่ายรูปกับน้องออโต้เสร็จ
คุณครูก็ไปเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนคนอื่นนี่ฮะ
ที่คุณครูมาเมื่อวานรูปเมื่อสักครู่นี้
คุณครูยังบอกว่าไม่คิดว่านั่นจะเป็นรูปสุดท้าย และครั้งสุดท้ายที่ได้เจอลูกศิษย์
เพราะว่าพอถ่ายรูปกับลูกศิษย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วคุณครูก็ไปเยี่ยมบ้านอื่นต่อเนี่ย
รู้ข่าวอีกทีก็คือตอนสามทุ่ม ว่าน้องออโต้เนี่ยเสียชีวิตแล้ว
คือชุดที่น้องออโต้เสียชีวิตก็คือชุดที่ถ่ายรูปกับครูนี่แหละนี่ฮะ
ตอนนั้นวิ่งเล่นอยู่ครูมาตาก็ไปตามบอกเอามาถ่ายรูปกับคุณครูหน่อย
เสร็จแล้วก็คงไปวิ่งเล่นต่อสุดท้ายจมน้ำเสียชีวิต
คุณแม่น้องออโต้นะครับแล้วก็คุณพ่อด้วยเนี่ย
วันนี้ก็ ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
กอดกรอบรูปของลูกชายนะครับร้องไห้คุณแม่
คุณพ่อคุณแม่บอกว่ามีลูกอยู่สองคนนี่ฮะ
ออโต้เป็นคนโตนะครับอีกคนนึงเป็นลูกชายเหมือนกัน
ชื่อน้องออกัสอายุห้าขวบ ปกติคุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่ที่ระยอง
ก็ฝากลูกไว้กับคุณตาคุณยายเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้เดือนหนึ่งฮะ
เพราะว่าตกงานจากโควิดก็เลยกลับมาอยู่บ้านที่อุดรธานีนะครับ
ปกติทำงานระยองเมื่อวานแม่ออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะ
แล้วญาติมาบอกว่าน้องเนี่ยตกน้ำตอนนั้นหัวใจสลายเลย
ไปถึงบ่อน้ำเนี่ยสระน้ำเนี่ยตอนนั้นยังยังไม่เจอลูกนะฮะ
จมอยู่ในสระนะครับเป็นสระที่ลึกด้วยลูกว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะครับ
ส่วนคุณยายเนี่ยบอกว่าปกติน้องออโต้จะนอนกับตากับยาย
เมื่อคืนนี้ตั้งศพอยู่ที่บ้านนี่แหละ
ตากับยายเข้านอนปกติไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้ฝันถึงหลานชายเลยแต่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตอนตีสี่เนี่ยยายบอกตื่นขึ้นมาต้องไปทำอาหารเลี้ยงแขกที่
มางานศพ ตรงจุดที่น้องออโต้นอนเป็นประจำเนี่ย
มีรอยดินโครนเหมือนกับคนเดินขึ้นมาจนถึงที่นอน
ก็เลยแปลกใจมากเพราะยายยืนยันว่าก่อนจะเข้านอนเนี่ย
กวาดเช็ดถูอย่างดีจนสะอาดเรียบร้อย
อันนี้คุณยายคิดเองนะตามความเชื่อคุณยายนะ
ว่าหลานชายอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตหรือเปล่า
เท้าก็เปื้อนโครนเปื้อนน้ำอะไรมาจากสระน้ำอย่างนี้

มันก็ไม่เป็นเพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้แหละพี่แต่มันแห้ง

แล้วพอเราเห็นแบบนั้นแล้วเราคิดอะไรในใจ

คุณแม่ก็เลยฝากบอกว่าขอให้เป็นอุทาหรณ์นะฮะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นท่านผอโรงเรียนในพื้นที่บอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปดูเรื่องของการฝึก เรื่องการว่ายนงว่ายน้ำให้กับเด็กๆด้วยละเพิ่มเติม
ใช่คือมันต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นจริงทุกที่ค่ะไม่ใช่แค่จุดที่เกิดเหตุจุดนี้จุดเดียวนะคะ
เด็กกับน้ำนะฮะต้องระวังจริงนะครับ